ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้นะคะ
ปราจีนบุรีมีรถเก่งคันหนึ่งเสียหลักแล้วก็ตกไปที่ร่องน้ำ
แต่ประเด็นคือในรถเนี่ยมีคนหนึ่งเป็นคนขับเขาเมา
แต่อีกคนนึงที่อยู่ในรถเอ๊ะเป็นพระหรือเปล่า
เพราะว่าแต่งตัวเป็นคารวาสนะแต่จีวอนอยู่ที่เบาะหลัง
อ๋อเหรอใช่ค่ะแล้วคนขับเองก็บาดเจ็บคือเมา
แล้วก็ขับรถเนี่ยโอ้โหรถมันไปเสียหลักชนราวเหล็ก
แล้วตกอยู่ร่องข้างถนนนะคะรถคันนี้เป็นรถเก่ง
ทะเบียนกไก่นหนูสี่เก้าสองสามปราจีนบุรี
คนขับชื่อว่านายวิศนุแซ่อึ้งอายุห้าสิบสี่ปีบาดเจ็บนะคะเมาด้วยนะคะ
ส่วนอีกคนคาดว่าเป็นพระ พระปริพัฒน์เชื้อแพทย์รองเจ้าอาวาสเลยนะคะ
รองเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสวัดหลวงปรีชากูลจังหวัดปราจีนบุรี
แต่เนี่ยจีวอนอยู่เบาะหลังแบบนี้พี่อุ๋ยตัวเองใส่ชุดคารวาส
แล้วยังเป็นพระอยู่หรือเปล่าหรือยังไง

แต่ว่าจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะมีพระสองรูปมาในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ยืนยันว่าอ๋ออีกคนนึงที่อยู่ในรถเป็นพระจริงนั่นแหละ

แก
แจ้งเลยครับแกบอกแต่ว่าจะไปอบรม อบรมเด็ก ศรีมหาโพธิ์ เขาบอกเณรไว้เณรลูกศิษย์เขา ที่ศรีมหาโพธิ์เนี่ยเนาะ ครับตกลงตกลง คนเจ็บที่อ้วนนี่เป็นพระแน่นอนนะครับ ใช่ครับ นได้เลยไหม ขึ้ อืมแล้วบอกว่าจะไป
อบรมเด็ก แล้วเปลี่ยนชุดหมดเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิแล้วคนขับเมาด้วย
แล้วไม่แน่ใจว่าพระที่เปลี่ยนชุดเนี่ยเมาด้วยหรือเปล่า
ล่าสุดนะคะวันนี้ทีมข่าวของเราไปที่วัดเลยค่ะ
วัดหลวงปรีชากูลอำเภอเมืองปราจีนบุรี
พบท่านเจ้าอาวาสแต่ท่านอาภาษณ์นะคะ
ก็เลยมอบหมายให้ประธานกรรมการและวัยยาวัชกรวัดให้ข้อมูล
ก็คือนายพิสูจน์อายุหกสิบเก้าปี

เพิ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสเมื่อปีที่แล้ว
แต่บวชมาสิบกว่าพันศานะคะ
เป็นพระที่เรียนเก่งความรู้ดี
อบหมายให้เป็นพระนักเทศเป็นพระวิทยากร
เป็นที่ยอมรับในวงการส่งของปราจีนบุรี

ทำไมถึงไปอยู่ในรถในลักษณะแบบนี้

ขอพูดถึงมุมของความเป็นพระก่อน
ถือว่าพ้นจากความเป็นพระเรียบร้อย
คือถึงแม้ว่ารักษาอาการบาดเจ็บจนหาย

ถือว่าพ้นไปโดยบริบูรณ์ใช่ไหมพี่อุ๋ยแบบนี้

เป็นรถที่มีคนใจบุญถวายให้กับวัด
แล้วถามว่าแล้วคนที่ขับรถพาไปคือใคร

เคยบวชอยู่ที่วัดนี้และศึกออกไปนานแล้ว อ่า
วันเกิดเหตุพระปริพัฒน์ออกไปไหน

แต่ว่าการกระทำที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่มันเห็น

ว่าไปเปลี่ยนชุดอะไรแล้วก็อยู่ในรถน่ะนะคะ
รถที่ขับไปในที่ใช้ที่ใช้อยู่ในที่เกิดเหตุนะ
เป็นรถที่มีคนมาถวาย
รู้สึกว่าจะมาถวายเมื่อปีที่แล้วแล้วแหละนะครับ
แต่ถวายถวายวัด เจ้าวาดในฐานะ
เป็น ตัวแทนของนิติบุคคลของวัด
ก็ต้องรับว่าในนามของชื่อเจ้าอาวาส
แล้วเมื่อวานไปไปท่านไปทำอะไรมา

มันก็มีเรื่องของคดีความ
ที่อาจจะต้องมีการดำเนินคดีอะไรกันเพิ่มเติม
เรื่องของการนำรถของทางวัดไปใช้อืม

เพราะว่าคนขับก็เมาด้วยเมาแล้วขับ
อย่างนี้อาจจะเรียกว่าบาปกรรมตามทันก็ได้
คือคุณเป็นพระเนี่ยออกไปจากวัดแต่ละทีไม่รู้ไปทำอะไรบ้าง

กินลงกินเหล้าคลุ้งไปหมดเปลี่ยนชุดอีก

คือถ้าพระทำผิดเนี่ยทำผิดวินัยส่งแล้วถึงขั้นที่แบบ

คือคุณทำขนาดนี้คุณพ้นจากความเป็นพระไปเลยดีกว่า
ใช่ก็ไม่ต้องมายื้ออะไรกันก็ถือว่าจบเลยความเป็นพระ